มาเลี้ยงสมองก่อนได้ไหมล่ะ เลือดลงมาเยอะมาก
ท่วมถึงตาแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราครับผม

ให้คุณผู้ชมดูฟรีตลอดทั้งสัปดาห์
รอบนี้จะมีกีฬาอะไรเด็ดๆโดนๆบ้าง

เริ่มกันที่วันนี้เวลาบ่ายสองโมง

รับรองว่ามัดเท้าเข่าศอก
ปลิวว่อนเต็มหน้าจอแน่นอน
แล้วในวันเดียวกันเวลาประมาณสี่โมงเย็น
ระหว่างทีมไทเทคเปิดบ้านพบกับทีมสุราษฎร์ธานี
มาต่อกันที่วันอาทิตย์เวลาเดียวกัน

ระหว่างการท่าเรือที่จะบุกไปเยือนถิ่นราชนาวี
ณสนามภูติอนันต์บางนา
และปิดท้ายสัปดาห์ด้วยความมันระดับพระกาฬ

ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
เกมการแข่งขันอัดแน่นขนาดนี้
ไทยรัฐทีวีขนมาให้ดูถึงบ้านแล้ว
คอกีฬาห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ

หอยชี้เป้า
หอยชี้เป้า
พอแล้ว แหม

เบื่อ เออ

เอาละครับเอาคู่นี้ดีกว่านะครับ

พบกับการท่าเรือ
ถ่ายทอดสดที่ไทยรัฐทีวี

ทั้งคู่นะฮะผมบอกได้เลยนะฮะว่าทางราชนาวีเนี่ย

เพราะว่ามีเจษฎาชูเดชอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

เรือรบมีหลายลำด้วยกันนะครับ
และก็มีปืนต่อสู้อากาศยาน
ไม่ว่าจะเป็นปตอ อบต.

ส่วนทางการท่าเรือ

เป็นเรือที่จอดอยู่เฉย
เฉย ไม่ได้ สตาร์ทไม่ นี่เขาเป็นเรือคอนเทนเนอร์ คอนเทนเนอร์ส่งของส่งสินค้า ใหญ่

ถ้าสมมติราชนาวีได้ยิงปืนต่อสู้อากาศยานมา ขีปนาวุธ

Confirm ว่า cancel เลยว่า
ราชนาวีชนะ

สกอร์ตอนช่วงนี้ขาดตลาด
อันนั้นรองเท้า ผลการแข่งขัน

สกอร์นะครับ ราชนาวีชนะ

คือเรือรบมานี่ชนะขาดแน่นอน

พูดอะไรเห็นแก่หน้าของพี่ผมบ้าง เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว

สภาพแก มันไม่ได้ครึ่งของฉันเลย

Speed ต้นเร็ว นี่เจอแทงเข่าบิดด้วยบิดแบบโอ้โห เอางี้ครับคุณ

ระหว่างเจ้าหนี้กับพี่หอยนะครับให้คุณผู้ชมได้ทายผล ใครเป็นฝ่ายชนะ หอยน้อย หอยน้อยศิษย์เจ้าแม่บุญแฟมเจอกับ ซี่โครงน้อยศิษย์เจ้าแม่ร้อยศพ ก่อน ซี่โครงน้อย
ที่เราจะไปชมการดวลเกมอันดุเดือด ระหว่างเสนาหอยศิษย์เจ้าแม่

กับซี่โครงน้อยสิทธิ์เจ้าแม่ร้อยศพ
เรามาดูเฉลยคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อน

พิธีกรของเราทั้งสามคน
ใครสามารถเตะลูกฟุตซอล
ล้มพินโบลิ่งได้มากที่สุด
พร้อมเหตุผล ตอนนี้เราไปลุ้นกันเลยครับ

แข้งขาเรียวยาวแบบนี้
หลังลูกเตะจะเป็นยังไงต้องไปลุ้นกัน

ไม่เฉียดพินโบลิ่งแม้แต่นิดเดียว

ลีลาการเตะจะต้องหนักหน่วงและแม่นยำแน่นอน
เอายิงไม่โดนซะอย่างนั้น
คราวนี้มาถึงคิวพี่หอยกันบ้างแล้วล่ะครับ

ด้วยสายตาเล็งอันแบบดุเดือดเผ็ดมันแบบนี้

พินโบลิ่งล้มละเนระนาดกันเลยทีเดียว
เอ้าไม่เสียชื่อนักฟุตบอลสุดเก๋าเลยนะเนี่

สรุปว่าเกมนี้พี่หอยเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปนะครับ

ส่วนผู้โชคดีสามท่านที่จะได้รับของรางวัล
หลังจบรายการนะครับ
ซี่โครงน้อยศิษย์เจ้าแม่ร้อยศพ

ซ้อมแต่เช้า
อันนี้คือตัวตั้งครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนว่ากี่ครั้งนะฮะ

เอาละ คุณลุง น้อยไป โอ้ยขึ้นมาถึงแล้วนะ สู้ สู้ ซี่โครงหนึ่ง
มาแล้วครับ ทานเลยทานเลย ดัน ไปดันไป ห้าครับผม ยังไหว ยังไหว ยังไหวอยู่ หก ไหวยังไหว อยู่ อีกอีกอีกอีกอีก อีกห้า อีกอีกอีกอีกอีกอีก อีกอีกอีก หก ห้า อีกอีกอีกอีกเอาอีกเอาอีก โอ้โอ้โห ย สุดยอไม่ ธรรมดานะ ด

ตอนนี้ถึงเวลาร่วมสนุกทายผลเกมกับทางรายการประจำสัปดาห์นี้กันแล้วนะครับ
เพียงทายกันเข้ามาว่าในเกมใส่นวมโหนบาร์
พี่หอยของเราจะสามารถทำได้มากกว่า หรือน้อยกว่านักมวยขาโหด
ซี่โครงน้อยสิทธิ์เจ้าแม่ร้อยศพ
โอ้โหที่เจ้าตัวขนไปถึงหกครั้ง
แล้วอย่าลืมบอกเหตุผลมาทาง เฟซบุ๊ก กวนกีฬา
เหตุผลของใครโดนใจทีมงานมากที่สุดรับไปเลย
ป้ายตัวการ์ตูนลายนักฟุตบอลทีมชาติไทยโอ้โห
จำนวนสามรางวัลประกาศผลวันเสาร์หน้านะครับ

มาทายผลกันได้นะคะใน เฟซบุ๊กแฟนเพจกวนกีฬา
จากทายผลชิงของรางวัลก็มีเบื้องหลังเบื้องลึกการถ่ายทำด้วย
ทุกวันเสาร์สิบเอ็ดโมงครึ่งครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสองจ้ะ
ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับคำคมวันนี้
มีดขวาน ใบมีดโกน

มันมีทุกอาทิตย์แต่วันนี้ไม่มีแล้วกัน
มีวันหลังก็วันหลังก็ไม่ต้องแท็กก็ได้

ขอบคุณเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับ

เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่กับ
ทำไมเราต้องพูดอะไรกับชื่อรายการเหมือนคนอื่น

กวนกีฬา กวนนะกวนจริงๆกวนกีฬา

เชิญครับพี่หอยเราต้องไม่ใช้เครื่องทุนแรง

ยนต์ กูไม่